หนึ่งอาชีพฮะเขาบอกว่าหล่อนมากเลย
เรื่องของเรื่องเนี่ยนะจะไปจดมิเตอร์ไฟฟ้า
แต่ไปเจอบ้านหลังนี้บอกเลยรอบหน้าไม่มาแล้วนะ
ช่วยด้วย ดูอย่างเดียวก็หวาดเสียวแล้ว นี่ทีมงาน
งานที่จดมิเตอร์ไฟฟ้าคนนี้เขามาคนเดียว มาที่หมู่บ้านร้างแห่งนี้ ค่ะ
แล้วต้องมาจดมิเตอร์ว่ามีการใช้ไฟหรือไม่ แล้วคือร้างทั้งหมู่บ้านเลย ทั้งหมู่บ้าน
อยู่ โอ้เป็นผมผมบอกว่าเออไม่ไม่จดได้ไหมครับ
ถ้ามีการใช้ไฟผมยินดีจ่ายให้ครับ
จริงนะถ้าเป็นผมผมไม่ขอมาครับ

ไม่แน่ใจเหมือนกันน้องใบตองแต่กลายเป็นหมู่บ้านร้างตรงนี้
จังหวัดอ่างทอง พนักงานคนนี้เขามาจดคนเดียวแล้วก็ต้องถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
จะได้ถ่ายแบบส่งไปให้หัวหน้างานเขาดูไงว่าผมมาแล้วมาจริง
แล้วมากลางวันด้วยอะกลางวันยังเป็นแบบนี้ เอาก็เนี่ยเมื่อกี้คอมเมนต์เขาบอกอยู่
คุณต้องมากลางคืนค่ะกลางวันไม่มีใครอยู่ แค่กลางวันก็เสียวแล้ว บ้าหรือไง
เออไม่เอาด้วยหรอก หลายคนก็ถามอีกหนึ่งคำถาม เออ
อันนี้สำคัญมากนี่ขึ้นหน้าจอให้แล้วเมื่อสักครู่ ไปจดมิเตอร์ แล้วมันขึ้นไหมล่ะ
มิตเตอร์มันขึ้นตัวเลขอะไรบ้างตัวเลขขึ้นใหม่ตัวเลขขึ้นใหม่ตัวเลขขึ้นใหม่ตัวเลขขึ้นใหม่ตัวเลขขึ้นใหม่ตัวเลขขึ้นใหม่ตัวเลขขึ้นใหม่ตัวเลขขึ้นใหม่ตัวเลขขึ้นใหม่ตัวเลขขึ้นใหม่ตัวเลขขึ้นใหม่ตัวเลขขึ้นใหม่ตัวเลขขึ้นใหม่ตัวเลขขึ้นใหม่ตัวเลขขึ้นใหม่ต